เป็นนางแบบค่ะและเป็นนางแบบสาวแนวเซ็กซี่
ดูซิตอนที่เขาเคลียร์กันแล้วมีเพื่อนอยู่ด้วยค่ะ
เอ้ยพี่เตย พี่เตยแข็งไว้เออ เฮ้ยพี่เตยลุก ห้ามเข้าห้ามเข้าห้ามเข้าห้ามเข้า ทุบหน้ามันเตยลุกทุบทุบ ไอเอานัดออกไปหน่อยไอ้ก๊อฟเอานัดออกไปหน่อย เออ เข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้ว เตยเข้ามุมแล้วพี่เตย เตยเข้ามุมแล้ว

เจอสักข่าวไหมที่มีปัญหาเจอกันเคลียร์กันแล้วมันแบบลง
ตัวเรียบร้อยราบลื่น มันแต่ว่า พูดคุยกันดีดีกว่า

แบบนี้ไงแล้วเพื่อนของทั้งสองคนก็อยู่ในเหตุการณ์ต่างฝ่ายก็ต่างกันท่าค่ะ
ให้เพื่อนของตัวเองทะเลาะวิวาสอยู่แล้วก็เออเออเชียร์เหมือนเชียร์มวยแบบนี้ค่ะ
โอ้ทั้งตบทั้งจิกทั้งหยุมหัวแล้วลงไปคลุกอยู่กับพื้นแบบนี้นะคะ
สุดท้ายเนี่ยทำไงต้องมีคนมาแยกสิแล้วคลิปก็ตัดไป
อันนี้เราตรวจสอบแล้วนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
แล้วฝ่ายนางแบบเนี่ยโพสต์เอาไว้แล้วมีรูปแผลเธอด้วยบนใบหน้า
ที่มีแต่รอยฟกช้ำจากการเคลียร์กับเพื่อน
โอ้โหดูดิ เห็นสภาพแบบนี้น่ากลัวมากนะคุณผู้ชม
ทั้งหน้าเลยจริงค่ะรอยแดงเหลืองแบบนี้
ตอนนี้ทีมข่าวเอ่อเท่าที่ทราบเรื่องเลยนะคะ
ว่าเรื่องนี้มีการแจ้งความดำเนินคดีกันด้วยเราก็เดี๋ยวเราจะตรวจสอบเหตุการณ์ความคืบหน้านี้
แล้วก็เดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อไปด้วยนะคะครับ